ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ที่ศรีสะเกดนะฮะมีคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทอง
จากร้านทองแสงเพชรอยู่ริมถนนขุขันตะบนเมืองใต้
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดแต่ถูกจับได้ ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าทำไปเพราะต้องการประชดเมีย
ที่เลิกกันได้สองเดือน ไม่รู้เหตุผลอะไร บอกว่ามา อืม ค่ะ
มาชิงทองเขาเพราะว่าต้องการประชดเมียนะครับอ่า
เหตุการณ์นี้นะครับคนร้าย พยายามที่จะชิงทองคำ
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้นนะครับอ่า
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจเขาก็ไปควบคุมตัวคนร้ายเอาไว้นะครับ
ชื่อว่านายวรวีบุญเชิญอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านอำเภอขุนหาร
ของกลางก็ยังอยู่ที่ตัวนะครับผู้ต้องหาวางไว้ที่เคาน์เตอร์ร้านทองเลย
เพราะว่าหนีไปไหนไม่ได้นะฮะเจ้าของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ไม่มีลูกค้าในร้านนะครับประมาณบ่ายครึ่ง
ผู้ต้องหาทำทีเข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำซึ่งก็ให้ดูน้ำหนักเส้นละสองบาท
ก็หยิบให้ดูผู้ต้องหาก็มีกลิ่นเหล้าคลุ้งเลย
ลักษณะท่าทางไม่น่าไว้วางใจนะแล้วก็พอหยิบสร้อยคอทองคำ
สวมใส่คอเสร็จทำเป็นแกล้งคุยโทรศัพท์มือถือ
เหมือนคุยกับแฟนค่ะแต่เจ้าของร้านที่เขาอยู่ด้านในนะ
เขาก็มี กรงเหล็กกั้น เต็มที่อะบอกว่าไอ้ที่คุยโทรศัพท์เนี่ย
สังเกตเห็นแล้วโทรศัพท์มันไม่ได้โทรออกอะอืมอ่า
เหมือนกับคุณแกล้งโทรประตูหน้าร้านเขาก็เลยปิดล็อกอัตโนมัติเลย
ค่ะทีนี้คนร้ายได้ทองแต่ออกจากร้านไม่ได้ฮะก็เลยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเพราะเอิญมีตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้ใกล้
ก็มาจับกลุ่มตัวไว้ได้เลยนะครับ ผู้ต้องหา กล่าวทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าเขาเพิ่งเลิกกับเมียมาได้สองเดือนพยายามตามง้อขอคืนดี
แต่เมียก็ไม่ยอมก็เลยคิดจะประชดเมียด้วยการติดคุกซะเลย
แล้วยังไงแล้วเขาจะ ก็มาชิงก็มาชิงทองอย่างนี้
เขาจะมาคืนดีหรือยังไง อาจจะให้เมียไปเยี่ยมหรือเปล่า
เมียเผื่อเมียสงสารเมียจะไปเยี่ยมแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยมีประวัติอะไรมาก่อนเลยนะ
อ่าเขาทำไปเพราะต้องการประชดเมียจริงจริง
เมียเฉย อ๋อเลิกกันมาสองเดือน มันจะผัวใหม่มาสิครับผมก็เลยมาชวนเมียข่อย ไปชดไปชดเพื่อ จะให้ไปตัวเองติดคุก อืม ใช่ ผมไม่เคยมีประวัติมาก่อนนะ ผมไม่เคยมีประวัติติดคุกมาก่อนเลย ตั้งแต่ผมเกิดมา ผมเลย โมโห ไม่เคยมีครับ อืม เคยโดน เคยโดนจับอะไรมั่ง
อ่าก็ถูกดำเนินคดีแน่ข้อหาวิ่งราวทรัพย์
ส่วนภรรยาจะเห็นใจหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรับประกันให้นะครับ